เป็นอุบัติเหตุเรือสปีดโบสต์สองลำไปชนกันที่บริเวณทะเลของภูเก็ตนะครับ
ส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตสองและบาดเจ็บอีกยี่สิบเอ็ดราย
ตอนนี้ก็ต้องมีการดำเนินการแล้วก็ลงโทษกับคนขับเรือทั้งสองลำด้วยนะครับ

นี่ฮะสองลำมาแล้วครับ จังหวะนี้เลยค่ะ

มันเห็นเต็มอย่างนี้ว่าอีกลำนึงขับมาอยู่แล้วนะครับ
หนึ่งในสองลำมีผู้โดยสารนักท่องเที่ยวเป็นชาวรัสเซียแล้วก็ลูกเรือไทย
ลำนี้ก็บาดเจ็บไปยี่สิบรายเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายของวันนี้เอง
สักประมาณแปดโมงยี่สิบนาทีดูสภาพเรือสิครับ
มีคนเจ็บจำนวนมากครับหลังรับแจ้งก็ตำรวจสภ.เมืองภูเก็ตพร้อมกับกู้ชีพกู้ภัยเดินทางไปช่วยเหลือเหตุการณ์ในครั้งนี้
ที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นบริเวณร่องน้ำเชื่อมต่อกับทะเลห่างจากท่าเทียบเรือประมาณสามร้อยเมตร
มีสปีดโบ๊ทชื่อว่าปานันห้าลอยลำอยู่ครับสภาพกับเรือข้างขวาพังเสียหายยับเยิน
โดยได้นำเรือไปลำเลียงคนเจ็บกลับมาที่ท่าเทียบเรือ
นะมีผู้บาดเจ็บทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายนะเป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย ยี่สิบสาม ราย และลูกเรือคนไทย หนึ่ง ราย
จำนวนนี้สองรายเป็นเด็กอายุหกปีกับสิบสองปีอาการหมดสติไม่มีชีพจรแล้ว
และโรงพยาบาลมิชชั่นภูเก็ตอีกสี่ราย
แต่ว่าเด็กสองรายที่ผมบอกไปอายุหกปีกับสิบสองปีนั้นบาดเจ็บสาหัส
และสุดท้ายทั้งสองคนก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ส่วนลูกเรือชาวไทยบาดเจ็บเล็กน้อย
ไม่ได้มีการถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแค่ประถมพยาบาลแล้วก็ปกติดีนะฮะ
เจ้าหน้าที่มีการลากจูงเรือที่เกิดเหตุทั้งสองลำกลับไปยังท่าเทียบเรือ

ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันตรวจสอบที่เกิดเหตุ
โดยมีนายสุพศรอดเรืองณหนองคายรองผู้ว่า
ราชการจังหวัดภูเก็ตลงไปตรวจสอบด้วย
จากการสอบส่วนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุนั้น
เดินทางมาจากแหลมหงาตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ต
ไปรับนักท่องเที่ยวที่ท่ามเรือ

ซึ่งรับท่องเที่ยวรัสเซียมาเต็มลำออกไป

ส่วนทางคดีพนักงานสอบสวนสพเมืองภูเก็ต

แล้วก็จะมีการเรียกตัวคนขับเรือทั้งสองลำ

และก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป